ยอดติดเชื้อโควิดสิบเก้าโอ้โหมันพุ่งทะยาน
มันไปกระทบกับอะไรช่วงนี้เนี่ยนักเรียนไปสอบเข้ากันไง

โอ้โหไอ้กระบวนการสอบมันก็ยุ่งหน่อยนะฮะ
อย่างการสอบคัดเลือกนักเรียนชั้นมหนึ่งแล้วก็ชั้นมสี่นะครับ
ของโรงเรียนกรยานวัฒน์ที่ขอนแก่นนะฮะ
แล้วถ้าบวกทำยังไงถ้าบวกติดเชื้อทำไง

อ๋อยังได้สอบเหรอ อย่างนี้ถือว่าใจดีนะ เออแต่แยกห้องสอบ นะฮะ
เพื่อควบคุมไม่ให้เชื้อแพร่กระจายครับ
ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานการควบคุมโรค
แล้วก็ปฏิบัติตามขั้นตอนของกระทรวงสาธารณสุข
นายเรืองยศแวดล้อมท่านภูมิในการโรงเรียนกรยานวัฒน์เนี่ยนะครับ
ระบุบอกว่า คือนักเรียนเข้าสอบในระดับชั้นม.
หนึ่งแล้วก็มสี่ทั้งหมดสามร้อยคน
ซึ่งโรงเรียนนะครับได้จัดห้องสอบแบบเว้นระยะห่าง
แล้วก็จำกัดห้องสอบเพียงห้องละยี่สิบคนเท่านั้นแบบนี้ครับ

นี่แหละครับส่วนที่โรงเรียนราชศรีมาวิทยาลัยนะครับ
จังหวัดนครราชศรีมาถือเป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาชายล้วนนะฮะ

โรงเรียนวางมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าอย่างเข้มข้นตั้งแต่ประตูทางเข้าเลย

คุณจะขับรถเข้าไปส่งลูกในโรงเรียนไม่ได้โดยเด็ดขาด

นักเรียนที่เข้าสอบทุกคนบริเวณประตูทางเข้าโรงเรียน

ปีนี้นะครับผู้สมัครมีมากถึง สี่ร้อยเก้าสิบแปด คนนะครับ
จึงต้องจัดห้องสอบออกเป็น ยี่สิบสี่ ห้องห้องละ ยี่สิบ เหมือนกันเว้นระยะห่างไง
เมื่อวานนี้ที่โรงเรียนราชศรีมาวิทยาลัยนะครับ
มีนักเรียนที่ติดเชื้อโควิดที่สอบนะฮะ
สมัครเข้าสอบหกรายหกคนด้วยกัน
โรงเรียนจัดห้องสอบพิเศษให้แยกไปจากห้องปกติ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขสองท่านนะครับ
แล้วไม่อนุญาตเลยใครไม่เกี่ยวข้อง
คุณไม่ต้องเข้ามาในรัศมีห้าสิบเมตร

ต้องปรับตัว ใช่ผู้ปกครองต้องเข้าใจด้วยนะคะ